ที่ปฐุมธานีค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นห้าทุ่มกว่า
เมษายนนะคะมีรถกระบะขับมาค่อนข้างเร็ว
ปรากฏว่าพุ่งไปชนคนที่เขานั่งดื่มนั่งสังสรรค์กันอยู่
หน้าร้านขายของชำที่อยู่ริมทาง
ชนเสร็จแล้วหนีไปด้วยโอ้โหต้องตามกันไปอะค่ะ

ชนแบบเต็มเต็มเลยนะคะห้าทุ่มสิบนาทีสิบสองเมษายน
นี่ดูภาพอีกทีโอ้โห
ด้วยความที่เขานั่งดื่มนั่งสังสรรค์กันอยู่ริมทาง
แต่ก็ยื่นออกมาที่ขอบถนนนิดนึงแต่รถกระบะก็ขับเร็ว
แล้วพุ่งชนแบบเหมือนไม่เบรกเลยเป็นกระบะสีเทา
ซอยวัดเสด็จค่ะอำเภอเมืองปฐุมธานีนะคะ

ขี่รถขับรถตามทั้งขี่รถจักรยานยนต์
ขับรถตามเพราะกระบะที่ชนเขาหนีไปเลยค่ะ
นี่ตามไปนี่ เขาไม่หยุดเลยนะ อ้อ ครับ
ตามไปไกลนะเขาไม่หยุดค่ะ
สุดท้ายก็เลยต้องแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองปทุมธานี
เพื่อให้ตามตัวคนขับรถกระบะคันสีเทาคนนี้
คุณผู้ชมคะเขาไม่ได้เจ็บน้อยเขาเจ็บหนักนะคะ
ซี่โครงหักตั้งห้าซี่
มีแผลที่คางคือคางแตก

แต่ว่าล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
แต่คุณหมอบอกว่ายังต้องอยู่ดูอาการอย่างใกล้ชิดก่อน
เราเลยส่งคุณจิรายุทธ์นักข่าวของเรา
ตามความคืบหน้าทางคดีที่สพสวนพริกไทย
คือญาติได้รับการติดต่อจากตำรวจค่ะ
ว่าคนขับกระบะติดต่อขอเข้ามอบตัวเรียบร้อยแล้ว

นายดำรงชัยอายุหกสิบสี่ปี
นี่นะคะคนที่เราเบลอหน้าคนที่ใส่หน้ากากอนามัยผม
ผมขาวแล้วอะเนาะก็อายุเยอะแล้ว

สาเหตุเกิดจากอะไรแล้วทำไมคุณต้องหนีทำไมเพิ่งจะเข้ามอบตัว
ตัวนายดำรงชัยวัยหกสิบสี่คนขับรถกระบะที่พุ่งชนคนเจ็บ
เขาบอกว่าเขาวูบ
อายุเยอะแล้วก็เลยวูบ
แล้วทำไมต้องหนีทำไมไม่จอดทำไมไม่มาดูคนเจ็บ

ขี่รถจักรยานยนต์ทั้งขับรถเก่งไล่ตามตามกันมาตั้งหลายคน
ยิ่งกลัวไม่กล้าจอดกลัวจะถูกทำร้าย

ลูกชายคนขับรถกระบะค่ะในชัยนะคะ
บอกว่าผมขอโทษนะ ยกมือไหว้เลยขอโทษนะ ครับ

พ่อผมไม่ได้คิดจะหนีจริงพ่อผมตกใจจริง
กลัวทางฝั่งคนเจ็บจะมาทำร้าย

พ่อผมอายุเยอะขับรถกลางคืนมองไม่ค่อยเห็นแล้วก็วูบ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นขอรับผิดชอบทุกอย่าง
จริงครับแต่ว่าเขาเหมือนเขากลัวพอมีคนตามมาเยอะเขากลัวแค่นั้นเองไงเราไม่ได้ตั้งใจจะหนีอยู่แล้วเพราะว่าวันถัดมาเสร็จปุ๊บพอเขาดีขึ้น
เขาไปที่ ไปที่โรงพักนะครับเพื่อที่จะไปแจ้งความไปลงไปลงบันทึกประจำวันว่าโอเค
ถ้าเขา ประสบเหตุแล้วชนกับใครเนี่ยเขาจะรับผิดชอบทั้งหมดนะครับ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยปกติแล้วถ้าเขาขับรถตอนคืนผมจะไม่ขับ
แต่ว่าวันนั้นคือผมไปทำงานถูกไหมครับแล้วเขาไปหาเพื่อนเนี่ยไปช่วงเย็นนะครับ
ซึ่งถ้าโดยปกติแล้วถ้าตอนกลางคืนผมจะไม่ให้เขาขับอยู่แล้ว
แล้วก็ด้วยปกติแล้วถามว่าทำไมไม่ขับคือเขามองไม่ค่อยเห็นอยู่แล้ว
เขาเลยมีความอาจจะแบบ มีความเครียดตรงนี้ด้วยนะครับเลยเลยเลยอาจจะผสมกันตรงนี้
เขาก็บอกว่าแล้วทำไมไม่จอดลงมาช่วยตั้งแต่แรก

ไปไกลนะบีบแต่เตือนอะไรเรียกก่อนแล้วอะไรก่อนแล้วไม่จอดเลยนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถกระบะก็คือ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
เดี๋ยวรอใบรับรองแพทย์จากคนเจ็บด้วยนะคะ

โดยเฉพาะเรื่องของการหลบหนีไป ไม่ให้ความช่วยเหลือนะคะครับ